ดูเรื่องของทีมชาติก่อนแล้วกันนะครับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
เทคนิคก็มีการจัดประชุมกันเกี่ยวกับแนวทางการพัฒนาทีมฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่
ก็มีพลตรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล
พร้อมด้วยมาโนโพลกิ้งหัวหน้าผู้สอนฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดใหญ่ร่วมพูดคุย
โน่ก็บอกนะครับว่าเลือกนักเตะมาหกสิบเก้าคนยืนยันว่ารู้จักทั้งหมด
ทีมงานทุกคนได้วิเคราะห์แล้วก็เลือกจากฟอร์มการเล่นในสนาม
รวมถึงทางผู้จัดการทีมก็มีส่วนสำคัญในการช่วยเหลือประสานงานนักเตะที่ค้าแข้งต่างแดนมารับใช้ทีมชาติครั้งนี้
ส่วนเกมไทยลีกนะครับนัดกลางสัปดาห์ไปดูกันหน่อย
ทดเจ็บครึ่งแรกนะครับทางชมบุรีก็นำไปหนึ่งศูนย์จากจิดี้คันยุคนะครับ
หลุดเข้าไปยิงลูกนี้ กองหลังนี่ชนกันเองนะครับ คันยุก็สอดเข้าไปแล้วก็หาจังหวะยิงด้วยขวา
จากนั้นในช่วงครึ่งหลังครับนาทีเจ็ดสิบสี่ประจวบมาเหลือสิบคน
วิเลนโมต้าครับไปสอกใส่ทรงชัยทองฉ่ำผู้ตัดสินให้ใบแดงไล่ออกเลยนะครับ
เป็นจังหวะการเล่นนอกเกม แล้วก็นาที แปดสิบหก เจ้าถิ่นตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ครับ
จากเอกณัฐคงเกต คือโมต้าโดนไล่ออกนะครับแล้วเอาเอกณัฐแบ็คขวาเนี่ยไปเล่นเป็นกองหน้าจำเป็น
แล้วหม่งประตูตีเสมอได้นะครับ เกมทำท่าว่าจะแบ่งแต้มเหมือนกัน
เพราะว่ามันได้ประตูช่วงท้ายแล้วแต่ว่าทดเจ็บนาทีที่ห้าครับ
ชมบุรีได้ประตูชัยจากวรชิตกณิตศรีบำเพ็ญนะครับบุกเก็บสามแต้มท้ายเกมอีกแล้ว
ขยับขึ้นมารั้งอันดับสี่ของตารางอีกครั้งหนึ่งส่วนประจวบอยู่ที่สิบสี่ของตารางต่อไป
สุพรรณบุรีแพ้กับเชียงรายศูนย์ต่อหนึ่งทั้งที่เชียงรายเนี่ยเหลือสิบคนนะครับ
อยู่ประมาณสี่สิบนาทีด้วยกันแล้วเชียงรายได้ประตูชัยเลยจาก
เนอร์เอริเก้ ก็เป็นว่าสุพรรณเนี่ยแพ้หกนัดติดต่อกัน
และสมุทรปราการนะครับอีกหนึ่งคู่เสมอกับเมืองทองยูไนเต็ดไปศูนย์ต่อศูนย์ครับ
ไปดูสถานการณ์ของการท่าเรือมีโปรแกรมในการ